สุดท้ายของสงครามแห่งมหาอำนาจตัวจริงในโลกลูกทุ่ง

กับกติกาสุดโหดแบบสามเอาหนึ่ง

เตรียมตัวเตรียมใจมาเต็มที่ค่ะ
ก็จะสู้ให้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ
รู้ว่าน้องๆเขาเก่งกันทั้งเล้งทั้งน้องอายเก่ง
แต่ลุงก็ไม่กลัวเพราะว่าลุงอะเก๋า
เพื่อค้นหา ห้า คนที่เป็นสุดยอดนักรบลูกทุ่ง
ข้ามโลกไปฟาดฟันกับนักรบฝั่งสตริง
เพื่อช่วงชิงความเป็นที่หนึ่งบนสังเวียนแห่งนี้
และนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
กันด้วยความต่างของโบนัสจากอายุเพลงครับ
นี่คือรายการร้อง ข้าม รุ่น ร้อง ข้าม รุ่น
นี่นะครับกรรมการของเราทั้ง สาม ท่านต้องขอสวัสดีครับพี่เวสป้าครั
จากการออดิชั่นที่ได้ผู้เข้ารอบมาทั้ง สิบห้า คน
สู่ตอนนี้รอบดวลสามเอาหนึ่ง
ที่มีกติกาดังนี้กติการร้องข้ามรุ่นรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการออดิชั่นทั้ง สิบห้า คน
จะถูกจัดกลุ่มกลุ่มละสามคน
โดยในแต่ละกลุ่มจะต้องดวลกันเองในระบบการแข่งขันแบบตะลุมบอล
สู้กันเพียงคนละหนึ่งเพลง
วัดด้วยการร้องเพียงหนึ่งครั้ง
เพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่คะแนนสูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
โดยคะแนนจะมาจากคณะกรรมการทั้งสามท่านที่มีคนละยี่สิบคะแนน
และคะแนนจากโบนัสความต่างระหว่างอายุคนและอายุเพลง
ที่ทุกสิบปีจะได้หนึ่งคะแนน
ยิ่งห่างเยอะยิ่งได้คะแนนมาก
ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดในแต่ละกลุ่ม

แชมป์รายการของเราครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษ
นั่นคือ All New Isuzu Mu X
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ว้าว โอ้โห
ใครจะคว้า All New Isuzu Mu X คันนี้ไปครองครับ ติดตามได้ในรายการของเรา
และสำหรับกลุ่มในวันนี้ครับน้องเชียร์ต้องบอกว่า
เป็นกลุ่มที่ผมภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ครับ
มีแต่โอ้โหนักร้องที่สุดยอดมากๆเลย

เพราะจะต้องเดือดตลอดการแข่งขัน

เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับทั้ง สาม คนของวันนี้เล
ย
จากการดวนเดือดสามอหนึ่งที่ผ่านมา

สวยสังหาเสียงหวานอาบยาพิษ
แชมป์กลุ่มสองปูนิ่มกันตนัท
ทอร์นาโดเร็วแรงทะลุนรก

แชมป์กลุ่มสามตัดชนะชัย

Power ดี ลูกคอสุดโคตร
แล้วร้องนี่ขยี้แบบเขาแกะมาจนฉ่ำแล้วอะ
แชมป์กลุ่มสี่องุ่นกันชิมา
สาวน้อยมหัศจรรย์ศิษย์ครูสลาคุณวุฒิ
แชมป์กลุ่มของเราครับน้ององุ่น

กับการตามหาแชมป์กลุ่มสุดท้าย
ใครจะสามารถคว้าตั๋วใบนี้ไปครองได้สำเร็จ
ไปพบกับพวกเขากันเลย
ไม่ทราบว่าวันนี้ท่านผู้บริหารจะเปิดงานเลยไหมคะ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วนี่มาเป็นชาวนา
คราวนี้เป็นผู้จัดการแล้วเหรอครับเนี่ย เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพ ค่ะตามมาด้วยคุณอายชนันชิดาค่ะ นี่คือคุณนิดทศพล สวัสดีค่ะ แล้วก็คุณเล้งสลัญญกัน สวัสดีครับ โอ้สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ ถามกันเองก่อนเลย สามท่านที่มารวมกลุ่มนี้ คุณรู้สึกยังไงกันบ้างคะ รู้สึกไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยกัน อยากเป็นขยะขึ้นมาทันที และคนแรกของกลุ่มนี้ที่จะได้ร้องก็คือ
ในสามคนเนี่ยผมอยากร้องเป็นคนแรกเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกดดัน

การแข่งนะคะ ก็ลำดับไหนก็ได้ค่ะ
จะสมในความตั้งใจที่เขาอยากจะได้หรือเปล่านะคะ
คนแรกนั้น คุณนิดทศพลค่ะ

ใจด้วยนะครับ และคนที่สองนะฮะจะตามด้วยคุณเล้งนะครับ
และท่านสุดท้ายครับน้องอาย
ประเดิมด้วยรุ่นใหญ่ที่อายุเยอะที่สุดในสังเวียนแห่งนี้
นิดทศพลหนุ่มเก๋าวัย หกสิบเอ็ด ปี

สายประกวดรุ่นบุกเบิกกับความฝันที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ที่ผมมาวันนี้อยากสร้างบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัด
จะได้อยู่กับลูก ผมถึงได้มา
ผ่านผลงานจากรอบออดิชั่นด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติสื่ออารมณ์
จนทำให้กรรมการประทับใจมาแล้วไม่น้อย

วันนี้ผมจะต้องทำให้เต็มที่เพื่อที่จะเอาเงินที่ได้มานี้ไปสร้างบ้านต่างจังหวัด

เตรียมเพลงอะไรมาครับวันนี้

รักอันตราย ตา นะคะ ซึ่งเพลงนี้ปล่อยออกมาในปี
สองพันห้าร้อยสิบเก้า พี่นิดเองก็จะได้คะแนนพิเศษไปหนึ่งคะแนนค่ะพี่

เอาเพลงนี้สู้กับเด็กได้เอาไปเลย
ลุงนิดนะคะในเพลงรักอันตราย
ด้วยความสามารถที่เขามีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่า

แต่ลุงก็ไม่กลัวมันต้องลองสักตั้ง
เสียดายนาง ที่จนน้องห่างรักจางจากจร ยิ่งใหญ่ จริงๆ ครับแรงโค้ง สุดท้ายของสงครามดวลเดือดแบบสามเอาหนึ่งเป้าหมายคือทำคะแนนให้ได้สูงที่สุดเท่านั้นเพื่อคว้าตำแหน่งแชมป์ประจำกลุ่มสุดท้ายไปครอบครอง นัก

ที่จะรัวอาวุธแบบไม่ยั้ง

วันนี้ผมจะต้องทำให้เต็มที่

เดี๋ยวเจอลุง มันต้องลองสักตั้ง

เสียดายนาง ที่จนน้องห่างรักจางจากจอ
ถึงพี่มาก่อนยังถูกเขาถอน
ต้นรักจากไกล
ลืมพี่ได้ลง
วาสนา ไม่ส่ง
เสียแล้วดวงใจ
เสียดายปราง
ก่อนเคยแนบข้าง
เดี๋ยวนี้เขาไกล
น้องรักไม่แน่
พอเจอเท่าแก่
ก็แปรเปลี่ยนไป
ลืมไอ้หนุ่มบ้านนา
ที่เคยสัญญา
ว่าจะรัก จนตาย
ลืมลืมง่ายง่าย
ใจหญิงกับชาย
ใครลืมง่ายกว่ากัน
จากกันเพียงสามวัน
โบราณว่านั้น
นั้นจริงแค่ไหน
น้องใหญ่ลืมพี่
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้
ว่ารักจะมีอันตราย
ขอ พอ ที
ความรักของพี่
ไม่มีความหมาย
ถึงพี่จน
ก็รักหน้ามนต์
นั้นด้วยหัวใจ
ขออยู่อย่างชาย
ที่ไรดวงใจ
ไร้คนเมตตา
ใครเนื้อท่า
ไม่เคย
แม้แม่ยเลว

ถึงพี่จน ก็รักหน้า บนนั้นด้วยหัวใจ
ขออยู่อย่างชาย ที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา ยอดเยี่ยมมากเลยนะ คะขอบคุณครับ
ก็อย่างฉันที่ไร้คนเมตตา
เป็นเซียนเก่านะ นะครับเพลงที่เอามาปะทะกับคู่แข่งเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่ จะต้องเอื้อน ให้ถึง
แล้วก็จะต้องมีลูกหยอดลูกช้อนอะไรมันครบหมดเลยรักอันตราย ค่ะ

พอร้องลมเดียวบางประโยคมันจะมีแผ่วปลายลมลมเหมือน

ๆนะฮะอันนี้เรื่องพลังก็ต้องยอมรับ
แต่ว่าไอ้เรื่อง อารมณ์ที่สื่อสารมาเนี่ย
ชาติมาเต็มเลย น่ากลัวทีเดียว ค่ะ
ครับ โอ้โหขอบคุณค่ะ พี่รุ่งค่ะ ขอบคุณครับผม ครับต่อได้พี่เวสป้าครับผม เชิญเลยค่ะพี่ ครับ เพลงนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันขึ้นมาเนี่ย
มันมันต้องมันต้องใช้นาสิกพร้อมกับ mix tone ด้วย
นะครับแล้วก็ทำได้ดีเหมือนเหมือนนั่งดูแล้วฟัง

เพลงที่เลือกมาน่าฟังมากๆ
แต่ว่า เพลงนี้มีจังหวะเพิ่มขึ้น

ยิ่งท้ายๆมีความชัดมาก ขอ พอที ความรักของพี่ ไม่มีความ
หมาย แต่ท่อนสองมันมีอาการงึมงำนิดหน่อยนอกนั้นพี่พยายามผลักออกมาผลักออกมา
ถือว่ามีความชัดเจนหลังๆเยอะเลยนะคะได้คะแนนจากหนูแ
นี่โอ้โหถือเป็นคำคอมเมนต์สำหรับโชว์แรกอย่างสวยงามเลยพี่นิดค่ะ
ไม่ทิ้งลายนักร้องรุ่นใหญ่ใจเก๋าได้รับคำชมจากกรรมการไปไม่น้อย
ผมคิดว่าผมต้องได้คะแนนมาจากอารมณ์เพลงแล้วก็ความเก่าของผม
ดูรู้เลยว่าลุงนิดเนี่ยเขาเก๋าในการร้องเพลงมากๆอึดอัดใจเหมือนกันนะ
งานนี้ลุงนิดจะสามารถตั้งต้นคะแนนเพื่อเปิดเกมครั้งนี้ไปได้หรือไม่ ไปลุ้น
ไปเรียบร้อยแล้วครับในช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าได้ไปกี่
คะแนนครับอย่าลืมว่ายิ่งสูงยิ่งดีครับเพราะจะกดดันอีกสองคน
แน่นอน ค่ะมีคะแนนพิเศษเป็นคุณอยู่แล้วนะคะหนึ่งคะแนนสำหรับ
เพลงรักอันตรายนี้ค่ะแต่คะแนนสำหรับคณะกรรมการนั้นจะเป็น
เท่าไหร่กันบ้างลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะกับพี่รุ่งค่ะ
คะแนนที่พี่รุ่งได้ให้กับคุณนิดนะคะคะแนนแรกนี้เต็มยี่สิบคะแนนจะคว้า
ไปเท่าไหร่ เปิดค่ะ สิบห้าคะแนนขอบคุณครับ

คะแนนไปแล้วนะครับมาต่อด้วยกรรมการท่านที่สองครับ
เชิญเปิดครับ
มาลุ้นคะแนนสุดท้ายกันนะคะพี่นิด
คะแนนสุดท้ายนี้จะได้เท่าไหร่นะคะยี่สิบคะแนนนี้

กลุ่มนี้ต้องบอกว่าโหดหินจริงๆนะคะ

สิบเจ็ดคะแนน รวมทั้งหมดพี่นิดได้ไปสี่สิบเก้าคะแนนค่ะ โอ้ ที่ผมได้

ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ไม่ถือว่าน้อย

ถามว่ากลัวไหมก็ก็กลัว
ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะ
ถามว่าความพร้อมเกินร้อยไหมมันไม่อะหนู
คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้ร้องดีทุกวัน
เหมือนผีเข้าผีออกทุกวันด้วยหรือทุกครั้งที่ร้องเพลง
ครั้งนี้ก็พยายามทำสมาธิให้ดีๆที่สุด
แล้วก็ทำเหมือนตอนที่ซ้อมมาค่ะ
ดวลเดือดสามเอาหนึ่งนี้มีเพียงหนึ่งคนของกลุ่มเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นห้าคนจากฝั่งลูกทุ่งของเรานะคะ
เล้งคะวันนี้เอาเพลงอะไรมาเอ่ย
เป็นเพลงใหม่แล้วก็น่าจะยังไม่มีใครร้องด้วยค่ะ
เลยนำเพลงนี้มาร้องในรายการนี้ค่ะ
ชื่อเพลงว่ารอพี่ที่ป่าช้าค่ะ

เล้งก็เลยจะมีคะแนนพิเศษไปสองคะแนนเลย
ถึงเวลาของเจ้าแม่เพลงโหดเสียงสื่ออารมณ์
ที่จะต้องมาพังทลายกำแพงของสายประกวดวัยเก๋าอย่างลุงนิดลงให้ได้
หนูยังมีความรู้สึกว่าหนูยังสู้ได้อยู่ สี่สิบเก้า คะแนน
เพราะหนูเคยทำได้ ห้าสิบเก้า หนูต้องได้มากกว่าลุงนิด
กลับมากับร้องข้ามรุ่นในรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
และตอนนี้ถึงเวลาของกระดูกเบอร์ใหญ่ของสังเวียนแห่งนี้

คู่ต่อสู้ต้องพากันขนลุกขนพองไปตามๆกัน

ตัวแม่เพลงโหดเสียงสื่ออารมณ์

เจ้าของคะแนนสูงที่สุดในรอบออดิชั่นที่ผ่านมา
ลุงนิดเนี่ยหนูยังมีความรู้สึกว่าหนูยังสู้ได้อยู่ สี่สิบเก้า คะแนน
ชื่อเพลงว่ารอพี่ที่ป่าช้าค่ะ

ไม่กลัวอยู่แล้วถึงจะเก่งไงก็ไม่กลัว

ถึงลุงนิดจะเก๋าในการร้องเพลงนะคะ
แต่ยังไงหนูก็สู้ไม่ถอยแน่นอนค่ะ

น้องเล้งตื่นเต้นแล้วเหรอ ตื่นเต้น
มือเปียกจริงพี่มือแบบเปียกเนี่ยสั่นเลย โอ้บอกเป็น
เพลงใหม่ ซ้อมนานไหมอะ

ฟังบ้างไม่ฟังบ้างคือหนูเป็นคนที่แบบฟังอะไรมากๆแล้วจะแบบเป็นคนขี้เบื่อ
แต่ว่าทุกครั้งที่ฟังก็คือจะเอารายละเอียด แล้วก็ตรงไหนที่เราเล่นไม่ได้จริงๆ เราก็จะใส่ความเป็นตัวเอง ใส่อารมณ์ของตัวเองลงไปอีกค่ะ ค่ะ

เป็นเทคนิคกล้านำมาแข่งขันตรงนี้ต้องบอกว่า อารมณ์บาดลึกแล้วก็เขามีลูกพิเศษลูกกระเสาอะไรซึ่งนะครับมันลื่นไหล
ทั้งเพลงในสำหรับผมนั้นมีมีคำสองคำเท่านั้นเองที่มันไม่แตะโน้ตนิดๆป่าแรกเลยอะป่าช้า เนี่ยพยายามจับแล้วนะ นะครับสัดส่วนอะไรเนี่ยได้หมดเลยอะ
ยังบอกว่าเอ๊ะเขาซ้อมยังไงเพราะว่ามันเล่นยากมากไอ้การที่จะแกะแล้วก็ลูกเล่นที่ใส่ไปในเพลงนี้ แค่ลูกหมุนสองสามขยักเนี่ยซึ่งมันมันจำก็ยากแล้ว
อะ เนี่ยอ๋อเขามีวิธีอย่างนี้นะครับมาเต็ม มาเดือดทีเดียวครับเพลงนี้ครับ ค่ะ ครับ

จิ้งหรีดครับกับการที่นำเพลงใหม่และไม่เคยร้องที่อื่นมาก่อนมาประกวดแบบนี้มันถือว่าเป็นอันตรายไหมเสี่ยงไหมฮะ
ถามว่าเสี่ยงไหม ก็เสี่ยงนะถ้าเป็นคนอื่น แต่ถ้า เล้งไม่เสี่ยง อืม
เพราะว่ามันเขาเอาอยู่อะแล้วเขาพยายามจะพลิกแพลงหาเพลงที่แปลกใหม่ มาร้องมานำเสนอให้เราฟัง
ร้องได้สะเทือนใจมากคำว่าวังเวงเหลือเกินเมื่อเธอเดินหนีจากไปโอ้โหมัน มันมันสะเทือนที่ใจมาก
feel เพราะว่าอารมณ์เพลงอะ มัน มัน มันมันดำดิ่งมากอะจริงๆนะใช่อารมณ์ เพลงดี มาก

พี่มากขานี่กิ้งกือหรือเปล่า
เยอะอย่างนั้น อะถ้า

ผมถือว่ามหัศจรรย์การร้องนะ

ผมนั่งร้องไห้ไปฟังไป
จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเขาร้องเพลงเศร้านะ

เพราะมันมันเข้ามาถึงเราได้นะครับ ค่ะ
เขาเป็นคนที่ใช้ไมค์ได้ดีที่สุด

คือเขาร้องออกมาแล้วมันมันออกมาทุกอย่างนะครับ
ผมขอเป็นแฟนเพลงครับ
โอ้โห เป็น
นี่ถือว่าเป็นคำคอมเมนต์ที่

คะแนนที่พี่นิดเขาทำไว้ สี่สิบเก้า คะแนนเนี่ย

กรรมการทั้งสามท่านพร้อมแล้วเชิญลงคะแนนได้เลย

เราทำเต็มที่แล้วจะแพ้จะชนะ

ซึ่งพี่นิดทำไว้ สี่สิบเก้า คะแนน
พี่ น่าฆ่าให้ตาย

ตาย

ใครจะได้ไปต่อ

เก้าคะแนน

คะแนนที่คุณให้คุณเล้งคือ

คะแนน ว้าว

คะแนนที่คุณให้กับเล้งคือ

ห้าคะแนน รวมทั้งหมดคือ ห้าสิบเก้าจุดห้า คะแนนค่ะ โอ้ พี่นิดอยากจ โอ้โห

เพราะว่าจะต้องสู้กับคู่ต่อสู้อีกหนึ่งคน
เอาสู้ๆกันนะเอากันให้ตายไปข้างหนึ่งนะ
สุดยอดจริงๆกับเล้งสรัญญกัน
ที่สามารถกวาดคะแนนได้สูงถึง ห้าสิบเก้าจุดห้า คะแนน
เรียกได้ว่าทุบประวัติศาสตร์ทุกหน้าของรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
สมศักดิ์ศรีเจ้าแม่เพลงโหดจริงๆ

ตัวเองน่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเองแต่ก็ดีใจแล้วค่ะได้เยอะมาก
เตรียมตัวเตรียมใจมาเต็มที่ค่ะ
ก็จะสู้ให้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ
ธอจะงัดอาวุธอะไรมาสู้กับกำแพงคะแนนของเล้ง

อายเองคนเดียวในรอบออดิชั่น
คือได้ ยี่สิบ คะแนนเต็มจากพี่เวสป้า

ไม่มีใครได้ ยี่สิบ คะแนนเต็มเลย อายเป็นคนเดียวที่ทำได้
จะเป็นแชมป์คุณก็ต้องมีสัก ยี่สิบผมว่าในเพลงนี้ครับ

ถึงว่ามันจะไม่ได้เป็นเพลงที่ยากมากค่ะ แต่หนูก็อยากจะลองทำบทเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุด
อายจะขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ค่ะ
ศึกการต่อสู้แบบตะลุมบอลกำลังทวีความดุเดือดมากขึ้นทุกวินาที
กับสังเวียนของรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
เหลือตั๋วอีกเพียงใบเดียวเท่านั้น
ใครจะได้ตำแหน่งแชมป์กลุ่มสุดท้ายไปครอบครอง
วันนี้จะได้รู้กัน
และตอนนี้ก็ได้เวลาของคนสุดท้ายที่จะมาฟาดฟันกันในสังเวียนแห่งนี้
ไอชนันชิดา สาวน้อยคนสุดท้ายวัย สิบเก้า ปี ส่งตรงจากราชบุรี
ถึงจะเป็นสาวน้อยวัยใส แต่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใคร
หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน
ไม่ใช่ว่าง่ายนะฮะที่เอามาร้องเนี่ยเพราะว่าคนต้องมีพรสวรรค์หนึ่งละ
แล้วเขามีเทคนิคเสียงขั้นสูงนะผมจะบอกว่าไม่มีที่ตินะครับ
เธอคือผู้เข้าแข่งขันคนเดียวที่เคยคว้าคะแนนเต็ม ยี่สิบ จากกรรมการ
หนึ่งในสามท่านมาครองได้อย่างไม่มีที่ติ
และผ่านเข้ามาด้วยคะแนนสูงเป็นอันดับ สอง จากรอบออดิชั่น
คะแนนผ่าน
รอบนี้ก็พี่เล้งคือทำคะแนนไว้สูงมากค่ะ
ตั้ง ห้าสิบเก้าจุดห้า คือแบบเยอะกว่าที่หนูแบบทำไว้รอบแรกอีกอะ
แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะพร้อมค่ะพี่เล้งรอเลยค่ะ

สำหรับเพลงนี้ดาวเรืองดาวโรยนะคะ
คะแนนพิเศษตั้งต้น สอง คะแนนเท่ากันเลยค่ะ
ค่ะเพลงนี้อาจจะไม่เป็นเพลงที่ยากมากค่ะ
แต่เป็นเพลงที่หนูถนัดที่สุดค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจมาเต็มที่ค่ะ
ก็จะสู้ให้อย่างสมศักดิ์ศรีค่ะ
ทำนาข้าชื่อดาวเรือง
พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ
เป็นดาราหน้าปกหนังสื
เออ เอย
ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง
แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว
วคำเยินยอเออกันเกลียวกราว
ยด้วยท่าสาววิไล
พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม้ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา
นางดาวเรืองหรือนามแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา
นางดาวเรืองโดนให้หนุ่มแซวมา
เอยเรียกอีมาดาว โร

พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา
นางดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา
นางดาวเรืองนอนให้หนุ่มแซวมา เออ

ครับโอ้โหเพราะอีกแล้วครับคุณอา
ว่า ก็ยังทำได้ดีเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่าผมจริงว่าเพลงนี้
ในเวอร์ชันนี้เร็วไปนิดนึง
เร็วเนี่ยทำให้ให้เราเก็บรายละเอียดได้ลำบาก

เยี่ยมครับผม ทำไมยิ่งฟังดิฉันรู้สึกยิ่งเครียดแทนผู้เข้าแข่งขันจังเลย สูสีมากพี่จิ้งหรีดว่าไงบ้างคะพี่ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะอย่างที่บอกจังหวะบังคับมากเลย
ต้องสับให้ตรงแล้วเขาทำได้นะทำได้เสียงใสมาก
ที่จังหวะมันเร็วแบบนี้มันส่งผลอะไรบ้าง นะครับก็คือทำให้เราร้อง ค่ะ
เราจะ เข้าใจร้องไหมนะครับคำคำสั้นคำยาวหรือรวบยังไงให้มันมันพอดี
แล้วเสียงก็มาเก็บรายละเอียดได้ดีมีความสามารถในการที่จะนะครับรวบคำ

ครับ นะครับ หนักใจไหมคะตอนนี้ถามคณะกรรมการเลย

สุด จากที่ฟังท่านคณะกรรมการนะคะ ก็พวกลูกเอื้อนในบทเพลงมากกว่าค่ะ
ที่หนูสามารถทำออกมาได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
จุดนี้แหละค่ะที่จะทำให้หนูได้คะแนนจากท่านคณะกรรมการค่ะ
น้องก็มีสไตล์การร้องของน้องก็คือดู perfect ในแบบของน้อง
ก็ต้องมาดูว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาชอบแบบไหนชอบแบบเนียนๆหรือว่าชอบแบบท้าทายเหมือนของหนู
อายได้มีตั้งต้นคือสองคะแนนจากการเลือกเพลงนี้นะคะ
แล้วซึ่งเป็นการได้คะแนนพิเศษถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเท่ากันเลย
แต่ตอนนี้สิ่งที่อาจจะทำให้ผลตัดสินไม่เท่ากันคือคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนั่นเอง
ขอคะแนนแรกจากคณะกรรมการเลยนะคะ พี่จิ้งหรีดคะคะแนนที่ให้น้องอายคือ

สิว่าคะแนนจะออกมายังไง สิบ เก้า คะแนน สิบเก้า คะแนน เอา แล้ว อุ้ยเท่ากันเลย
เริ่มไม่ปลอดภัยเริ่มเริ่มเข้าเขตสีแดงแล้ว
เพราะว่ารอบเนี้ยพี่เวสป้าให้ ยี่สิบ อีกอะ

ได้เท่ากับพี่เล็กเลยนะคะ
เก่งเล็กน้องอายคนเนี้ยก็ไม่ยอมเก่งใหญ่พี่เล้งหรอกนะคะ

ทีเวสป้าเคยให้ ยี่สิบ คะแนนเต็มกับไอซ์เป็นผู้แข่งขันเพียงคนเดียวที่ได้ ยี่สิบ คะแนนเต็มนี้ไปนะคะ
แต่ครั้งนี้จะได้ไปเท่าไหร่ สิบเก้าคะแนน

นสุดท้ายของพี่รุ่งจะเป็นตัวตัดสินนะคะ
ฟังเหมือนจะยากแต่อายเคยทำได้มาแล้ว กับการได้ ยี่สิบ คะแนนเต็ม
แต่ครั้งนี้จะได้หรือเปล่า
และคะแนนที่พี่รุ่งให้กับอายคือ
เก็บรายละเอียดได้ดี อายทำได้ ต้องการ ยี่สิบ คะแนนเต็มจากพี่รุ่งเพื่อชนะ และเป็นตัวแทนคนสุดท้าย
จากสายลูกทุ่งนะคะ ตอนนี้คะแนนต่างกันแบบนิดเดียวเอง
๑๘คะแนน

โอ้โห รวม ทั้งหมดคือ ห้าสิบแปด คะแนนสำหรับ น

กับแชมป์กลุ่มเรานะฮะคุณเล้งสรัญญากา

จากสองโลกทั้ง สิบ คน

โลกลูกทุ่งได้แก่อ้ายปริตา
ปูนิ่มกัตนัททัชนะชัย

เล้งสรัญญกันโลสตริง

เอิญเอิญชลพัฒน์แนนมาริสา

และคนสุดท้ายปลั๊กไฟนัทดนัย

จากการสละสิทธิ์ของลูกปัดศิรพัฒน์

จากรอบสามเอาหนึ่งของโลกสตริง

จึงได้สิทธิ์กลับเข้ามาแข่งขันอีกครั้ง
เตรียมตัวพบกับพวกเขาเหล่านี้
กับการต่อสู้ในศึกระหว่าง

น็อกเอาท์กันแบบหมัดต่อหมัดยกต่อยกเลยนะคะ รับ

คือเราเชื่อในในตัวละครตัวนี้

คุณมาจากโลกลูกทุ่งหรือโลกสตริง
เขาร้องได้ดีกว่าสติงเยอะมากเลยนะ

เลือกเพลงที่ไม่เหมาะกับตัวเองหรือเปล่า
เทคนิคไม่ดีจริงร้องเพลงนี้ไม่ได้
มันยังไม่ธรรมชาติเท่าไหร่

ไม่กล้าพูดเลยนะว่าหนูถนัดลูกทุ่งแล้ว เชียร์ลืมไปเลยว่าเขามาจากสายสตริงนะคะเนี่ย
ไม่รายการที่มันเต็มไปด้วยสิบแปดมงกุฎอย่างนี้ครับ